ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดบุรีลำมีอุบัติเหตุรถบรรทุกดินพุ่งชนร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
หน้าร้านพังยับเยินโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถบรรทุกดินพุ่งชนเสาไฟฟ้าและหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ริมถนนสายพุทธไทยสงฆ์บุรีรำในเขตเทศบาลตำบลพุทธไทยสงฆ์
อำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำอย่างจัง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้เสาไฟฟ้าหน้าร้านและรถจักรยานยนต์สามคันถูกชนได้รับความเสียหาย
เพราะดีที่คนขับรถบรรทุกและชาวบ้านไม่ได้รับบาดเจ็บ
นายอุทัยวงประดับแพรอายุห้าสิบปีเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุคนงานกำลังซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ภายในร้าน
จู่รถบรรทุกดินก็ขับพุ่งมาชนหน้าร้านอย่างจัง
โชคดีที่ไม่มีลูกค้ามานั่งรอตรงเสาไฟฟ้าเหมือนทุกวัน
เพราะเป็นวันตรุษจีนหากเป็นวันปกติอาจจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ด้านนายอุเทนโลไทยสงศ์อายุ สี่สิบสี่ ปีคนขับรถบรรทุกดินระบุว่า
เป็นคนขับรถบรรทุกขนดินถมที่ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าของบริษัทแจ้งว่า
จะเร่งขนดินให้เสร็จก่อนตรุษจีนหากเสร็จทันจะได้อังเปล่าเพิ่ม
จึงเร่งขนดินจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาเจ็ดวันเจ็ดคืน
หวังอังเป่าก่อนจะมีอาการหลับใน
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุและดำเนินคดีกับคนขับรถบรรทุกดินตามกฎหมาย
ที่จังหวัดชนบุรีกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือคนขับรถบรรทุกน้ำมัน
หลังพุ่งชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อ บนถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ตอนที่ สาม
ในพื้นที่ตะมนต์สุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
และมีรถพ่วงอีกหนึ่งคันจอดอยู่ด้านหน้า
กู้ภัยใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ นาที จึงสามารถช่วยเหลือคนขับรถบรรทุกน้ำมันออกมาได้สำเร็จ

ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกทั้งสามคันขับตามหลังกันมา

พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถคันหน้าเบรกกระทันหัน
ทำให้อีกสองคันเบรกไม่ทันจึงพุ่งชนท้ายกันอย่างจัง
ที่จังหวัดสมุทรสงครามเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนคนเสียชีวิต
บนถนนสายสมุทรสงครามบางแพรในพื้นที่หมู่สาม
ตะบนบางกระบืออำเภอบางคนทีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบนายบุญมาจันเพงอายุห้าสิบปีอาชีพรับจ้างทั่วไป
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตสภาพศพเท้าซ้ายหักกระโหลกแตก
เลือดไหลนองพื้นถนนผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นนายบุญมาผู้ตายซึ่งอยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนัก
เดินโซเซผ่านหน้าร้านเป็ดย่างแล้วล้มลงข้างทาง
ก่อนจะลุกขึ้นไปนอนบนเกาะกลางถนน
ไม่นานก็ได้ยินเสียงรถชนอย่างแรง

และมีรถกระบะเชฟโรเลสสีเทาดำ
ขับตามหลังมาชนซ้ำอย่างจัง
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามแยกต่าง
เพื่อติดตามตัวคนขับรถกระบะสีขาว